ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูเหตุการณ์

สำหรับใครที่ใช้บริการขนส่งมวลชนสาธารณะเป็นประจำนะคะ
ต้องดูแลทรัพย์สินให้ดีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศจีน

กำลังหยิบโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้า
ขณะที่กำลังต่อแถวเดินขึ้นรถโดยสารประจำทาง
โอ้โหล้วงเลยแบบนี้นะฮะในวงกลมที่เห็นเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คุนหมิงนะคะมณฑลยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน
หญิงสาวรู้ตัวว่าโดนขโมยโทรศัพท์ไปจากกระเป๋าเสื้อ
ก็เลยหันไปหันไปหาชายคนที่ยืนต่อแถวอยู่ด้านหลัง
ก็ตกเป็นผู้สงสัยมากที่สุดเพราะว่าในมือยังถือโทรศัพท์มือถือ
ที่ขโมยไปหมาดด้วย นี่ไงล้วงเข้ามาเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าชายคนนี้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะคะ
ทั้งที่มือถือที่ถือไปนั้นอยู่ในมือ
แล้วก็ได้ชี้ความผิดให้กับคนอื่นด้วย
แต่ว่าหญิงสาวรายนี้มั่นใจว่าจับขโมยได้ถูกคนค่ะ
เธอจึงดึงมือของหัวขโมยรายนี้
เพื่อเอาโทรศัพท์มือถือของเธอคืน
ที่หัวขโมยรายนี้จะวิ่งหนีไป
แต่ว่าคนขับรถโดยสารเห็นเหตุการณ์
ก็วิ่งตามไปจับได้อย่างรวดเร็วนะคะ
และก็ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนที่เดินผ่านไป

จากนั้นก็จับตัวส่งตำรวจดำเนินคดีค่ะ
ชื่นชมคนขับรถโดยสารด้วยนะ
ที่วิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้เพื่อตามจับให้ได้
ก็ถือว่ายอมที่จะหยุดรถก่อน
ไปช่วยก่อนนะคะช่วยจับโจรก่อนค่ะ